ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า

สุภานีคชพันธ์สมโพธิ
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า

เรื่องของโซเชียลทำให้คนนั้นหมินประมาทง่ายขึ้นหรือเปล่า

แต่ช่วงแรกคุณผู้ชมค่ะต้องบอกกันก่อน
เสื้อยืดชูวิตตีแสกหน้าด้านหลังมีโลโก้ คุณผู้ชมร่วมสนุกกันกับรายการของเรานะคะ
ส่งข้อความส่งความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นข่าวที่คุณชุวิตตีแสกหน้านี่แหละ
มาร่วมสนุกกันแล้วก็อย่าลืมค่ะ
เราคัดเลือกข้อความที่ถูกใจ สาม รางวัล รางวัลละหนึ่งตัวแจกทุกวัน
วันนี้แจกต้นเป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม
บอกข่าวดีกันแล้ววันนี้ตีแสกหน้าเรื่องแรกกันก่อน
เรื่องของการตัดสินการหมินประมาท
คดีหมินประมาทเนี่ยก็ จะพูดให้ประชาชนคนทั่วไปเนี่ย ได้ฟัง
มันเป็นคดีที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับคุณนิวครับ
วันนี้สารตัดสินเนี่ย คนเดียวกันแต่ตัดสินพร้อมกันสองคดีนะ
บันลังเราพูดง่ายนะครับคดีของหมอแอร์ใช่ไหมฟ้องไฮโซตัม

หมอแอร์นี่ก็คือพันตำรวจโทแพทย์หญิงอัญชุลีนะครับ
ธีระวงภัยศาลเป็นโจทยื่นฟ้องนางสาววิชุดานีนุตพงศ์
หรือไฮโซตัมเป็นจำเลยฐานหมินประมาท
คือท่านผู้ชมครับผมเองเนี่ยก็เคยมีคดีหมินประมาทเนี่ยเป็นสิบคดีนะครับ
เป็นสิบคดีครับเอ่อคดีแต่ละคดีเนี่ยสารท่านก็ให้ความเมตตาให้

ก็ไม่เคยติดคุกติดตารางนะครับ
กรณีของไฮโซตัมเนี่ยจะพูดก็

เพราะพูดเดี๋ยวกลายเป็นหมินซ้ำนะครับ
แต่การหมินประมาทเนี่ยมีทั้งหมินคนเป็น

และหมินโดยการโฆษณา
โฆษณาไม่ได้หมายความว่าไปโฆษณานะครับ
โฆษณาพูดเป่าประกาศให้บุคคลที่สาม
จะด้วยวาจาก็แล้วแต่นะครับ

เพราะว่าคุณนิวครับก็เดี๋ยวสมัยก่อนเนี่ยมันต้องใช้สื่อ

เดี๋ยวนี้เฟซบุ๊ก
ไม่พอใจยกมือถือขึ้นมาเลย
ไม่พอใจก็กดเลยเฟซบุ๊กด่าเลย
อันนั้นพอมีบุคคลที่สามอ่านปุ้งก็ถือว่าเป็นการหมินประมาทโดยการโฆษณา
บุคคลที่สามถ้าเขารับรู้และเข้าใจก็ถึงโดนเลยนะคะ

หมินได้เขาหมินคนตายเสร็จ
ลูกเมียครอบครัวพ่อแม่เขาถือว่าดูถูกเกลียดชังเหยียดหยาม

เพราะฉะนั้นหลักการองค์ประกอบเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังโดยคร่าว
เพราะว่าผมเนี่ยมันถนัดคดีนี้ครับ

หมินประมาทนะครับโดยตลอด
ดังนั้นการหมินประมาทเนี่ยนะองค์ประกอบสำคัญก็คือ การใส่ความก็หมายถึงว่าการพูดเนี่ย
เล่าเรื่องที่ได้ยินมาให้บุคคลอื่นใส่ความนะครับ
ไม่จำกัดวิธีอาจจะเป็นใช้คำพูดความหมายแสดงกริยาอย่างใดอย่างหนึ่งใช้เป็นภาษาใบ้สัญลักษณ์
หาเหตุร้ายกล่าวหาเรื่องร้ายให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายถูกลดคุณค่าลงถูกเกลียดชังถูกดูหมิ่น ค่ะ
หรือนำเรื่องไปเล่าให้ผู้อื่นฟังย่อมเป็นความผิดฐานหมินประมาทได้
การใส่ความแต่หากการใส่ความเนี่ยคุณนิวไปบอก
เลวไอ้นี่เลวไอ้นี่ชั่ว
อันนี้ยังไม่ถือว่าเป็นการใส่ความเพราะว่าไม่รู้ว่าเลวยังไงไม่รู้ว่าชั่วยังไง
ยังไม่ถือว่าเป็นการใส่ความนะครับ ดังนั้นการใส่ความเนี่ยก็แบ่งออกมาได้หนึ่งที่ความประพฤติ อืม
โอ้ไอ้นี่มันประพฤกษ์เลวมันไป ยุ่งกับคนนั้นไปนั่นกับคนนี้เรื่องเกี่ยวกับพูดใส่ความเรื่องการประเวณี
ไม่เหมาะสมหรือเกี่ยวกับเรื่องทางเพศการใส่ความเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะครับเช่นไอ้นี่ทำงานโอ้ย จุดจุดไม่ไหวอย่างนั้นอย่างนี้
คือต้องอธิบายสาธยายขยายความว่าไม่ดียังไงทำไม่ถูกยังไง
ใช่ครับการใส่ความเนี่ยก็หมายถึงทั้งตัวบุคคลและนิติบุคคลนะครับนิติบุคคลก็หมายความว่าไอ้ บริษัทนี้ มันโกง

อันนี้ก็หมายถึงว่าทุกคนนะครับเช่นไปว่าพระวัดนี้เนี่ย เลวพระวัดนี้ดูหนังบ้าผู้หญิงพระวัดนี้เนี่ยผมไม่ไหว้ กรณีนี้หมิ่นประมาทพระทั้งวัดอา อาอืม
ถึงแม้ว่าอาจจะมีกรณีแค่รูปเดียวแต่ว่าถ้าพูดแบบนี้แปลว่าหมินทั้งวัดเลย
ก็คือการหมิ่นประมาททั้งนิติบุคคลก็คือ อย่างนี้การ ใส่ความต่อบุคคลที่สาม นะครับความผิดฐานหมิ่นประมาทจะสำเร็จต่อเมื่อมีคนฟังและเข้าใจ นะครับ อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
ดังนั้นถ้าเกิดไปพูดให้ฝรั่ง หรือไปพูดให้คนอื่นที่ไม่รู้เรื่องฟังก็จะรับโทษเพียงหนึ่งในสามค่ะ
การพูดเนี่ยให้ผู้อื่นเสียหายถูกดูหมิ่นเกลียดชัง ดังนั้นต้องพิสูจน์นะว่าเออดูถูกเกลียดชังยังไง
เช่นมีหน้าที่การงานใหญ่โตนะครับมีความได้รับความเชื่อถือนะครับหรือแม้กระทั่งรับราชการประกอบคุณงามความดีมาโดยตลอด

สารชั้นต้น ลงโทษหนึ่งปีลดให้เหลือครึ่งปีนะครับแล้วก็รอลงอาญา นะครับ ค่ะ
จำเลยทั้งโจทย์ก็ไม่พอใจแล้วครับก็ไปร้องอุทธรณ์ขออุทธรณ์
สารอุทธรณ์เห็นว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นต่างกรรมต่างวาระนะครับไม่ได้เป็นวาระเดียวกรรมเดียว
แบบที่สารชั้นต้นพิจารณาก็เห็นว่าแหมพูดตั้งแปดวันแปดเรื่องแล้วพูดง่าย
กรรมละหนึ่งปีกระทงละหนึ่งปีรวมแปดปี
ปรับนั่นก็ปรับอีกเท่าไหร่สามแสนนะครับ

ส่วนอีกศาลหนึ่งติด กันครับบันลังใกล้กันนะครับ ค่ะ

หมายความว่าคดีที่ลงแปดกรัมเนี่ย
เป็นคดีที่หมอแอร์เขาฟ้องเอง
ส่วนอีกหกกรัมอีกบันลังนึงเนี่ย

เพราะสารท่านแปดอย่างนี้มันอภิ

ไม่เคยมีใครจะเจอเยอะอย่างนี้ฮะ
คือในอดีตก็ไม่เคยมีการหมินประมาทแบบนี้เหรอคะ เคยมีไหม ก็

แสดงว่าคนนี้พูดรัวพูดมันเยอะ
เพราะฉะนั้นนับเป็นกรรมนะครับ
ก็คดีนี้บันลังนี้โดนไปแปดใช่ไหมครับ

ก็กรรมละปีกระทงละปีสิบสี่ปีครับ

แต่ว่าลดสารลดให้ครึ่งหนึ่ง

ปีและดูถึงพฤติกรรมนะครับ

แล้วมันเจ็ดปีมันรอลงอาญาได้เหรอ?

กระทงหนึ่งสารลงปีหนึ่งแม้นรวมกันแล้วเนี่ย
จะได้ระยะเวลาเกินสามปีก็คือเป็นแปดปีแล้วลดเหลือสี่ปี
ก็สามารถรอลงอาญาได้ครับ

ลักษณะนี้ท่านผู้ชมก็คงจะต้องเข้าใจนะครับ
คดีหมินประมาทเป็นคดีที่เดี๋ยวนี้มันง่ายครับ
เพราะว่าเป็นการที่ไม่จะต้องโฆษณาไม่ต้องไปพูด
สมัยก่อนเนี่ยกว่าจะไปพูดให้สื่อฟังยกตัวอย่างเช่นนักการเมือง อ่าใช่ไหมครับ กว่าที่จะไปพูดเนี่ยมันจะต้องทำไม อันนี้ต้องโดนจิ้มไมค์
ก็ต้องมีคนสัมภาษณ์หรือไม่ไปให้สัมภาษณ์
และที่สัมภาษณ์ไปลงข่าว

มินประมาทควักโทรศัพท์ขึ้นมากดเลย
เพราะฉะนั้นอารมณ์ตอนนั้นยังพรุ่งพลาด

ยังอยากจะลงก็ควักโทรศัพท์มาลงเฟส
ไอ้นั่นไอ้นี่มันเลวมันอย่างนั้นอย่างนี้

ความโกรธอารมณ์ของคนโกรธเนี่ยแน่นอนครับว่าโดยฉับพลัน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้คดีหมินประมาทจะรวดเร็ว

แล้วก็ยังจะผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ด้วย
ยังผิดด้วยแต่ในกรณีนี้ไฮโซตั้มเนี่ยสารท่านยก
นะครับเรื่องเกี่ยวกับความผิดพรบคอมพิวเตอร์

โดยการโฆษณาล้วนทั้งหมดเนี่ยโดนไปสิบสี่กระทงสิบสี่กรัม
นะครับกรรมละ๑ปีรวมสิบสี่ปีลดให้ครึ่งเหลือเจ็ดปี

เพื่อให้จำเลยกลับเนื้อกลับตัวประพฤติปฏิบัติเป็นคนดี
เป็นอีกหนึ่งกรณีนะที่เอามาตีแสกหน้า

แค่คำพูดแค่อารมณ์ชั่วประเดี๋ยวประดาว
ก็ทำให้เกิดโทษเกิดคดีแบบนี้ได้

ช่วงหน้าเรามาตามดูเรื่องราวที่มีปัญหาที่ตมล่า
ช้าตอนนี้แก้ไขอย่างไรกันแล้วสัก
ค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า คดีหมิ่นประมาทเป็นคดีที่ปัจจุบันนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายมากเพราะสื่อมันชัก มันชักนำ
ดี ลบ ศาลนะ คดีหมิ่นประมาทนี่คุณนิวคุณไปพูดกับใครหรืออะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้องระวังค่ะ
ท่านผู้ชมครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันรวดเร็วการสื่อสารรวดเร็วใช้เฟซบุ๊คหรือว่าใช้อินสตาแกรมใช้อะไรต่างเขียนเนี่ย
กลายเป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ก็มีโทษนะครับ แล้วก็ยังแต่ส่วนมากแม้นว่าคดีเกี่ยวกับหมิ่นประมาทเนี่ย อืม ค่ะ
จะมีการรอลงอาญาแต่ก็มีคนติดคุกเพราะคดีหมินประมาทเหมือนกันนะครับ
ยกตัวอย่างได้ไหมคะ ก็คุณจตุพรไง
คุณจตุพรก็ตอนนี้อยู่ในคุกก็พอโดนสารดีกาคดีหมินประมาทคุณอภิษฎ

ไม่จริงครับมีติดแล้วครับ
แล้วก็คดีสิ้นสุดเนี่ยสารดีกาตัดสินให้จำคุกหนึ่งปีไม่รอลงอาญา
และกรณีการลงรออาญาเนี่ยอย่างไฮโซตัมเนี่ย
ก็อย่างที่บอกแล้วครับเพราะว่าตัดสินเป็นกรรม
นะครับคดีหนึ่งแปดกรัมอีกคดีหนึ่งหกกรัมนะครับ
แม้ว่ารวมกันแล้วระยะเวลามันลดแล้วเหลือเจ็ดปี
ก็คือ สิบสี่ กรัมสารลงให้กรัมละปี สิบสี่ ปี

แต่ก็รอลงอาญาได้เหตุเพราะว่า
แต่ละกรัมนั้นไม่ถึงสามปี
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าได้ไปหมินประมาทใครนะ
อย่าง ผมก็ไม่มาเหมือนสมัยก่อนเป็นนักการเมือง เอ๊ะ
โอ้โหคดีคุณนิวเอ้ยนะครับ
เดือน๓เดือนมาที๒เดือน๓เดือนมาทีแล้วครับ

แต่ก็ผ่านพ้นไปได้เอ๊ะแล้วมันเจรจากลายเกลี่ย

ก็มีการถอนแจ้งความหรือว่าถอนฟ้อง
ก็สามารถทำได้ครับ

แต่ก็อย่างบอกแล้วครับเป็นคดีที่มีการไกล่เกลี่ยได้
ศาลท่านก็จะมีศูนย์ไกลเกลี่ยนะครับ
ในแต่ละศาลนะครับอย่างสารอาญาก็จะมีศูนย์ไกลเกลี่ย
ซึ่งผมก็เคยเดินทางไปไกลเกลี่ย
หยวนหน้าอย่าไปโกรธผมเลยนะว่าโถนี่ผมก็พูดไปนะ
อย่างนั้นอย่างนี้ทีนี้มันมีข้อหนึ่งครับคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ
ก็สามารถที่จะให้ศาลท่านเขาว่าผมเป็นนักการเมืองในอดีต
ก็พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนนะครับศาลก็จะยก นะครับ ค่ะ
วิเคราะห์สิ่งที่เราพูดด้วยว่าเจตนายังไงมีประโยชน์หรือเปล่า
ก็พูดง่ายว่าไม่ได้เป็นงานใส่ความเขาในกรณีสื่อมวลชนอย่างนี้นะ
พูดเพื่อให้สังคมนะเข้าใจข้อเท็จจริงนะครับไม่ได้มีเจตนาในการใส่ความ นะฮะ ค่ะ
ก็จะไม่ถือว่าเป็นการหมินประมาทนะครับเพราะฉะนั้นคดีหมินประมาท
ต้องขอเตือนให้ประชาชนท่านผู้ชมได้ฟังนะฮะเพราะบางครั้งเนี่ยเราโกรธเรามีอารมณ์ ค่ะ
เราโพสต์เฟซบุ๊คโดยทันทีคิดว่าไม่เป็นไรเป็นคดีหมินประมาทนะครับ
ใช่ค่ะเป็นอีกหนึ่งกรณีตัวอย่างหยิบยกมาตีแสกหน้ากัน
มาดูเรื่องคืบหน้าค่ะจากกรณีที่มีปัญหาผู้โดยสารที่ดอนเมืองหนาแน่น
ระหว่างที่รอตมเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยแน่นอน
คุณชุวิตตีแสกหน้าไปแล้วก็มีความเคลื่อนไหวแล้วนะคะ

ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้ดูแลสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ไม่ได้นิ่งนอนใจเห็นว่าทางดอนเมืองเนี่ยโอ้โหมาทีเนี่ย
พื้นที่แค่นั้นเองคนตั้งสี่ห้าพันคนเพราะมาลงทีเดียวกันสิบกว่าไฟล์ท
ไฟล์ทหนึ่งเนี่ยก็คือสายการบินหนึ่งมาลงไฟล์ทหนึ่งกี่คนสามร้อยสี่ร้อยคน
รวมสิบไฟล์ทสี่ร้อยคนเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ
ทางนี้เขาก็ประชุมโดยท่านพบจากทิพย์ก็เรียกประชุมโดยเร่งด่วน
เพราะว่าบอกแล้วประเทศเราเป็นเมืองท่องเที่ยวคุณนิวครับ ใครก็อยากมาค่ะ
พอมาถึงไปเจอคนอย่างนี้โอ้โหหมดหมดสภาพตั้งแต่ต้น
แล้วอาจารย์คนนั้นแกก็ไปโพสต์นะบอกอุ๊ยประเทศไม่ไหวแล้ว
อย่างนั้นอย่างนี้นะครับไม่อยู่แล้วก็เข้าเป็นเรื่องเลย
เพราะฉะนั้นรวดเร็วอีกไหม อย่างนี้ก็ต้องรวดเร็วเหมือนกันนะครับเร็วๆค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้โลกเราเนี่ยรวดเร็วมากครับการสื่อสารเพียงแป๊บเดียวนะครับ
แล้วเขา ก็คิดว่าเอ๊ะ ท่าน นายก นะครับมีกฎกระทรวง ว่าจะมีการยกเลิกใบตมหก อืมค่ะ อืม
เวลาที่เราออกต่างประเทศนี้เขาเรียกอะไรขาออกเราต้องเขียนใบตมหก
ใบตมหกก็หน้าตาเป็นอย่างนี้แหละครับตมหกหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ
เวลาเราไปใบยาวนะฮะตัวเส้นสีฟ้าเนี่ยนะเวลาออกต่างประเทศเนี่ย
เราก็ต้องเขียนชื่อเขียนสกุลเขียนที่อยู่ไปไฟล์อะไรไปการบินไทย
ไปประเทศไหนนะครับถามว่าจริงนะเราเป็นเจ้าของประเทศเนี่ย
เราก็ไม่น่าจะต้องเขียนนะ ประเทศอื่นก็ไม่มีเท่าไหร่นะครับ เดินทางออก
คือหมายความว่าเราเป็นคนในประเทศนั้นมีถิ่นพักอาศัยอยู่นั้นนะครับ
ยกตัวอย่างเช่นประเทศสิงคโปร์นะครับคนสิงคโปร์เดินทางออกนอกประเทศเนี่ย
เขาก็ไม่ต้องเขียนนะครับเพราะอะไรเพราะว่าคุณมีพาสปอร์ตเขามีปั๊ม
เดี๋ยวคุณก็ต้องกลับมา แต่ไอ้ที่มันต้องเขียนเนี่ย ข้อมูลทะเบียนราชอะไรก็มี
คือคนขาเข้าครับก็คนต่างประเทศที่เป็น visitor นี่แหละครับคนต่างบ้านต่างเมือง
เพราะเข้ามามีปัญหาเรื่องอาชญากรรมไหมไอ้คนนี้เป็นใครถูกไหมฮะ
เมื่อเดินทางเข้าประเทศเนี่ยเขาก็ต้องเขียนใบตมหกนะครับ
ชื่ออะไรมาจากไหน อ่าใช่ไหมมาอยู่เมือง ไทยกี่วัน ใช่ไหมแต่ในกรณีของคนเป็นเจ้าของประเทศเนี่ย จะไปไหน อ่า อืม
อย่างเราคนไทยเนี่ยคุณนิวจะไปเขียนทำไมก่อนมีพาสปอร์ตแล้วเพราะอะไรครับ
เพราะสังเกตได้เวลาตมเนี่ยเวลาเขียนไปแล้วเรากลับเข้ามาเป็นขาเข้า
ก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่จริงไหมครับเพราะเราเข้าทางออโต้เขาก็ให้เอาวางไว้ในตระก้าเลย
ก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ใบนี้คือเรียกว่าใบตมหก
ก็ใบตรวจคนเข้าเมืองหกนี่แหละครับนะฮะทีนี้ปรากฏว่าวันนี้ใช่ไหม
ทางพลเอกประยุทธ์ออกกฎกระทรวงยกเลิก นะไปตมหก ใช่แล้ว
ทีนี้คนก็เข้าใจคิดว่าเพราะว่าวันนั้นเนี่ยที่ดอนเมืองขนาดแน่น
ทางรัฐบาลก็รีบแก้ไขจะยกเลิกตมหกคนมันก็คงสะดวกขึ้น

กังวลไหมล่ะว่าอ้าวแล้วไม่ต้องคัดกรองคนแล้วเหรอ?

ไม่ใช่ยกเลิกคือยกเลิกแต่ไม่ยกเลิกไอ้ใบเก่ามาใช้ใบใหม่

เขาบอกเขียนง่ายกว่าเดิมนะครับมีความรวดเร็วเขียนง่ายนะครับ
ไม่ต้องใช้สองใบไอ้ตรงนี้ถ้าใบเราจำได้นะใบยาว

มีหน้ามีหลังอีกถูกไหมครับเนี่ยอย่างนี้
เขาบอกยกเลิกไปเลยใบตมหกเนี่ย
แต่ผมอ่านแล้วยังไงมันยกเลิกมันไม่มีใช้ใหม่นะ
แต่ว่าเอาละข่าวมาเขาบอกว่ามีใช้ใบใหม่
นะครับยกเลิกใบเก่าใช้ใบใหม่เขียนสั้นขึ้นเร็วขึ้นง่ายขึ้น

คนก็คิดว่าวันนั้นเพราะอาจารย์เขาโพสต์หรือเปล่า

เพราะเขาบอกเขาเป็นแผนเขาอยู่แล้วที่เขาจะยกเลิก
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลที่ดีด้วยนะ
เป็นการเก็บสถิติที่กระทรวงการท่องเที่ยวบอกว่า

เฉพาะนักท่องเที่ยวแต่ละปีใครเข้ามากี่คนแล้วเป็นตัวเลขนะ
ใช่คุณนิวพูดถูกครับเป็นการเก็บสถิติ
ก็อย่างนั้นนะสิครับแล้วคนไทยทำไมจะต้องมี

เข้ามาจะมาเที่ยวเมืองไทยเข้ามาเท่าไหร่แล้ว
เป็นสถิติจะได้มีความรู้ว่ามาจากประเทศนั้นกี่คน

เดินทางเข้าเมืองไทยเป็นปีละเท่าไหร่
มาเพราะวัตถุประสงค์อะไร
แต่ในสถานะของเจ้าของบ้านเจ้าของประเทศเนี่ย
ก็คงไม่ต้องเขียนเพราะยังไงก็มีพาสปอร์ต
และที่สำคัญในบางประเทศเขาไม่ได้ปั๊มแล้วนะคุณนิวทราบไหม
เวลาเราเดินทางไปเขาจะปั๊มใช่ไหม
อย่างบางประเทศยกตัวอย่างเช่นประเทศฮ่องกง

พาสปอร์ตเอาไปเขาให้ฉีกกระดาษใบหนึ่งเสียบไว้

ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะก็อาจจะเพราะว่าไม่ลกมึง นะครับ

ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย
ต้องไปที่ตมของประเทศเขาหลังจากเครื่องบินลงแล้ว
เราต้องเอาพาสปอร์ตไปยื่นใช่ไหมครับ
ก็จะมีการประทับตา ว่าเข้าเมื่อไหร่ นะครับ อืมนั่นสิ
เสร็จแล้วเราก็เข้าประเทศเขานะครับ
แต่บางประเทศเดี๋ยวนี้ไม่ต้องประทับแล้ว
เขาฉีกใส่กระดาษเหมือนตัวรถเมย์

แต่บางคนบอกชอบความมีเสน่ห์ในการประทับไง

ถ้าเราเป็นคน ที่เรียกว่า visitor คือผู้เยี่ยมเยือน นะครับ ค่ะ
เมื่อเราเข้าประเทศเขาเนี่ยแน่นอนครับ
เขาก็ต้องเข้มงวดเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเราเป็นใคร
เดินทางมายังไงฉันใดฉันนั้นเมื่อเข้าประเทศไทยก็เหมือนกันครับ
ต่างบ้านต่างเมืองเข้ามาก็ต้องเขียน รายละเอียด ค่ะ
ถูกไหมครับแต่กลับกันนะฮะถ้าเป็นเจ้าของเนี่ยออกก็ไม่น่าจะต้องเขียน
แต่ว่าก็ยังต้องมีอยู่นะครับตมหกเนี่ย
ยกเลิกอันเก่าและเริ่มต้นเมื่อหนึ่งตุลานี้ครับ
ค่ะก็ต้องเตรียมตัวดีสำหรับใครจะเดินทาง
แต่ว่าทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงแต่ก็เชื่อว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
บางทีมันก็จะเป็นการเก็บสถิติข้อมูลอาชญากรผู้ร้ายข้ามแดนก็ได้
ใครจะไปรู้นะคะคุณผู้ชมแต่ก็เชื่อมั่นว่าเอาล่ะเรื่องนี้ทุกคนจะเข้าใจแล้วก็ปรับตัวได้อีกเช่นกันนะคะครับ
พ้นไปอีกหนึ่งเรื่องที่คุณชุวิตตีแสกหน้ามีความคืบหน้า
แต่เรื่องนี้ที่ผมพูดผมพูดไปเมื่อหลายวันก่อนท่านผู้ชมครับ ค่ะ
คือกรณีของตำรวจแล้วก็กรมการปกครองเนี่ยเขาจะเขามีปัญหากันนะครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยคุณนิวทราบไหมครับเรื่องค้ามนุษย์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรื่องค้ามนุษย์เรื่องการพนัน
บ่อนการพนันเนี่ยไม่ใช่ตำรวจจะจับได้อย่างเดียวนะ
เดี๋ยวนี้กรมการปกครองเขาก็เอาเรื่องเหมือนกัน
เพราะกรมการปกครองเนี่ยเขาถือว่าเป็นองค์กรท้องถิ่นนะครับสังกัดกระทรวงมหาดไทย
ดังนั้นจะเห็นได้ว่าถ้ามีบ่อนหรือว่าถ้ามีสถานบริการมีการค้ามนุษย์เด็กต่ำกว่าสิบแปดเนี่ย
กรมการปกครองเข้าไปจับท้องที่ก็เดือดร้อนห้าเสือสอนออะไรต่างก็ถูกย้าย
แถวสะพานควาย
แถวสะพานควายครับท่านผู้ชมเป็นแหล่งดั้งเดิมเลย
ผมจำได้ว่าสมัยวัยรุ่นเนี่ยก็ยังมีเลยนะครับ
เป็นร้านตึกแถวมีแสงสีมีคาราโอเกะนะครับ
บางท่านอาจจะขับผ่านไปมองเห็นผู้หญิงนั่งอยู่หน้าร้าน นะครับเดินไปเดินมานะครับอืม
นั่นคือร้านแถวสะพานควายซึ่งกรมการปกครองไปจับเมื่อปีที่แล้ว
ก็ปรากฏว่าจับได้เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดนะครับ
ชั้นสอบสวนเนี่ยก็ปรากฏว่านายคนนี้เขารับ
ว่าเขาเป็นแค่กัปตันไม่ใช่เจ้าของเป็นคนดูแลร้านเท่านั้นเองไม่ใช่เจ้าของ
เจ้าของชื่ออากูนะครับโดยมีนายสุชาติเป็นผู้จัดการ
แต่พอถึงชั้นอันนั้นชั้นจับกลุ่มนะพอชั้นสอบสวนเนี่ยกลับคำฮะ
กับคำบอกว่าผมเป็นเจ้าของทั้งหมด อ่านี่สิครับ อ้าว
มันก็มีพิรุษ ก็มีพิรุธแล้วครับเพราะชั้นสอบชั้นจับกลุ่มเนี่ย
บอกว่าตัวเองเป็นแค่กัปตันคืออย่างนี้คุณนิวเรื่องนี้ผมทราบดี
ในสถานบริการต่างเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้ชื่อตัวเองหรอก
ถูกไหมครับ เพราะใช้ชื่อ ตัวเองเนี่ย จริงๆเนี่ย ต้องมีใบอนุญาตไหมไม่ใช้ชื่อตัวเองที่จะ ทำ ธุรกิจ
มี ต้องมีนะครับใบอนุญาตจัดตั้งสถานบริการมีไหม
ต้องมีนะไปขอขายเหล้าขายบุหรี่เนี่ยต้องขอไหมมีอีกแล้วครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คันที่จะดูเป็นเจ้าของเนี่ยแม่มันดูไม่ยากนะครับ
แล้วเปิดเนี่ยก็ไม่ได้เปิดเอาแค่สามเดือนหกเดือนเปิดมาเป็นปี
เพราะฉะนั้นย่อมรู้อยู่ว่ามีระบุชื่อเจ้าของนะครับ
เพราะตามใบอนุญาตต่างต้องระบุชื่อเจ้าของ
ท้ายสุดแล้วบริษัทห้างหุ้นส่วนเสียภาษีไหม

ก็ต้องเสียสิครับแล้วกัปตันมันจะไปเสียได้ไง
แต่เดี๋ยวนี้สถานบริการต่างมักจะใช้ชื่อรับรถบ้าง

ถ้ามึงติดคุกเนี่ยเดี๋ยวกูดูแลครอบครัวให้

เพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็เข้าทำนองว่า

ชั้นจับกลุ่มยอมรับว่าเป็นแค่กัปตัน

แต่พอสอบสวนขึ้นศาลแล้วรับ

เพราะไม่มีชื่อในสำนวนการสอบสวน
ในขึ้นศาลก็ไม่มีไม่มีชื่อนะครับ

ค้ามนุษย์ห้าปีค้าประเวณีห้าปี

ต่างด้าวโดนไปอีกปีนึงนะครับ
รับเด็กต่ำกว่าทำงานก็โดนไปอีก

เพราะกรมการปกครองเขาไปจับเขาก็หวังว่า
จับแล้วมีเด็กต่ำกว่าสิบแปดถูกไหม

มาก็ได้แค่กัปตันคนเดียวนะครับสารลดให้ครึ่งหนึ่งติดคุกอยู่ห้าปีเจ็ดเดือน
ก็คงจะประมาณไม่กี่ปีก็ออกมาอีกแล้วนะฮะ
ทีนี้เราอยากจะให้ไปถึงเจ้าของขยายผล
นะครับกรมการปกครองนี่เดี๋ยวนี้เขาก็ขยันขันแข็งตำรวจทั่วไปเนี่ยก็ระวังให้ดี
แล้วครับเพราะจู่กรมการปกครองเข้าไปจับเขารวมกับมูลนิธิเอ็นไวเดอร์นะฮะ
เอ็นเวเดอร์นี่แหละครับนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่จำคุกไม่ใช่แค่ปรับนะ
ต้องมีชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนชดเชยค่าสินใหม่ทดแทนด้วย
ถ้าไม่มีก็นับวันแล้วครับจับเปลี่ยนไปค่าปรับเป็นจำแล้วครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการค้ามนุษย์

เบรกหน้าอย่าเปลี่ยนไปไหนเดี๋ยวจะมาติดตามเรื่องที่ตกเขานักศึกษาสองคน
ใช่เราบอกเอาไว้ตั้งแต่วันจันทร์นะว่าวันที่เก้าเนี่ยจะต้องรอดูความคืบหน้าสักครู่เดียวช่วงหน้าค่ะ
คุณผู้ชมอยู่กับคุณชูวิทย์ในชูวิตตีแสกหน้านะคะ
อย่าลืมค่ะคุณผู้ชมใครติดตามอยู่
ส่งข้อความส่งความคิดเห็นผ่านทางไลน์มาร่วมสนุกลุ้นรับเสื้อยืดชีวิตตีแสกหน้ากันนะคะ
เอาล่ะช่วงสุดท้ายนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่เราบอกว่าจะติดตามก็คือการช่วยเหลือ การกู้ซากรถที่นักศึกษาไทยไปตกอยู่ที่สหรัฐอเม ครับครับ
ผมเห็นใจมากครับท่านผู้ชมครับ
พี่น้องหรือลูกชายลูกสาวเนี่ยไป สหรัฐอเมริกาไปเรียนหนังสือ
เรียนจบเนี่ยคุณนิวครับธรรมดาครับ
นักศึกษาทุกคนก็ต้องเที่ยวพักผ่อน
หลังจากเรียนหนังสือมาหนักก็มักจะใช้รถเดินทาง
เพราะสหรัฐอเมริกาเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดก็คือใช้รถเดินทาง

เช่ารถครับเพราะการเช่ารถนี่ง่ายและมีอยู่ทั่วไปทั่วทุกที่
การเดินทางโดยเครื่องบินเนี่ยพอลงไปปุ๊บจะเป็นเมืองเล็กเมืองใหญ่เนี่ย
พอลงไปก็เช่ารถฮะ
การเช่ารถผมก็เคยบอกไปแล้วเมื่อหลายวันก่อนว่าเช่าง่าย
คือหนึ่งก็ขอให้มี ใบบัตรเครดิตนะครับ
สองมีใบขับขี่ นะครับ อืม
ใบขับขี่ไทยนี่แหละครับแล้ว ก็พาสปอร์ต นะครับ ค่ะ ค่ะ
คนบางคนก็ไม่ชูวิทย์พูดผิดหรือเปล่าใช้ใบขับขี่ไทยได้เหรอ เขาจะรู้ไหม
ใช้ได้ครับเพราะเขารู้ครับเพราะเขามีตัวอย่างสำเนารายละเอียดของใบขับขี่ไทย
ซึ่งระบุไว้ชื่อตรงนี้คือชื่อตรงนี้คือนามสกุลตรงนี้คือวันหมดอายุ

มีรายละเอียดครบทุกประการเพื่อแสดงให้เห็นว่าใบขับขี่ไทยเนี่ย
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะดูยังไงนะครับ
ใช้บัตรขับขี่ไทยเป็นมาตรฐานโดยเฉพาะรัฐที่เป็นเมืองท่องเที่ยว
ใช้ใบขับขี่ไทยก็สามารถเช่ารถได้นะครับ

แต่ของเขาเนี่ยกว้างใหญ่ภายศาลนะครับ
ซึ่งมีบางส่วนล้ำเข้ามา
อันนั้นเป็นภาพที่เราคุ้นตาอยู่แล้ว
ที่เราไปเนี่ยที่นักศึกษาสองท่านนี้ไปเนี่ย
คือเป็นเมืองหลวงของรัฐคาลิฟอร์เนียนะครับ
ก็เป็นพวกเกี่ยวกับสำนักงานของรัฐบาล
ถ้าไม่มีธุระปะปังก็คงไม่มีใครไป
ซึ่งมีหุบเขานะครับรถขับขึ้นไปเนี่ยก็ขับเข้าอุโมงบ้าง

เขาบ้างทางโค้งทางเลี้ยวเยอะแยะ
คนที่ไม่คุ้นเคยก็อาจจะพลาด

อย่างจุดที่นักศึกษาตกลงไปก็เป็นโค้งหักศอกเหมือนกันนะคะ
เขาก็พ่อแม่นะครับญาติพี่น้องไปที่สหรัฐอเมริกา
ก็รู้สึกไม่สบายใจนะครับบอกว่าคนเราไม่ใช่คนประเทศเขาหรือเปล่า

เนี่ย เขา ก็เลยช่วยช้าเนี่ยนะฮะเขาก็เลยช่วยช้าหรือ เปล่า
ประกอบกับก็มีคนพูดบอกว่านี่ถ้าเป็นฝรั่งมาที่เมืองไทยเนี่ย
ถ้าตกไปอย่างนี้คนไทยลุมกันช่วยแล้ว

เพราะว่าย้ำไปย้ำมาอย่างนี้จนกลายเป็นประเด็น
คือประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยหรือว่าฝรั่ง
ในช่วงวันแรกที่เกิดอุบัติเหตุ
ทางครอบครัวเขาบอกว่าวันแรกก็ไม่เห็นจะรีบลงไปช่วย
ถ้ารีบลงไปช่วยเนี่ยก็ยังพอทัน
ซึ่งถ้าจริงเนี่ยระยะเวลากี่วันแล้วคุณนิวครับ
ตอนนี้ตั้งแต่ยี่สิบหกกรกฎา

โอกาสที่จะรอดนี่ก็คงจะน้อยลง

ในเรื่องของการช่วยเหลือจากอุบัติเหตุแบบนี้
ในแรกเนี่ยทำไมไม่ลงไปช่วย

แล้วก็เห็นว่าเป็นคน

ผมก็คิดว่ามันคงไม่ได้เป็นอย่างนั้น
แม้ว่าทาง ครอบครัวเขาอยู่ในภาวะของการลำบาก
มีลูกมีบุตรมีคนในครอบครัวเสียชีวิต

แล้วก็ยังไม่ได้ตัวหรือไม่ได้ร่างกายมา

เกิดการเปรียบเทียบว่าไม่ใช่คนของประเทศเขา
ตอนแรกมาก็เห็นว่าเครื่องมือเครื่องไม้ทันสมัย
เลยอยากจะมาอเมริกามีความทันสมัย
แล้วทำไมเรื่องพอตกไปอย่างนี้
ทำไมไม่ใช้เครื่องมือเครื่องไม้ที่ทันสมัย
ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับมาช่วย

ประเทศสหรัฐอเมริกามีภัยธรรมชาติอยู่เยอะนะครับ
ในภาคกลางเนี่ยมีทอนาโด พายุหมุนนะครับ
หรือแม้กระทั่งน้ำท่วมก็ไม่ใช่ไม่มี
มีจำพายุคารีน่าได้ไหมครับ
ที่แถวรัฐแคลิฟอร์เนียใน รัฐฟอริดานะครับ
ซึ่งท่วมหนักเลยเป็นประวัติการ
มีผู้เสียชีวิตความเสียหายเยอะ
นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีพายุต่าง
คือประเทศสหรัฐอเมริกามีประเทศที่กว้างใหญ่ภายศาล
การช่วยเหลือคนเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับหนึ่ง
คือบริเวณนั้นก็จะมีตำรวจทางหลวงที่รับผิดชอบ
และตำรวจชุมชนเขาเรียกว่า sheriff sheriff ค่ะ
ก็เหมือนกับเราก็จะเป็นระดับ ตำรวจท้องที่กับตำรวจทางหลวง
การประสานงานกันในพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่อุทยาน
ก็ยังมีเรื่องเกี่ยวข้องกับอุทยานอีก
ทีนี้บริเวณที่ผมเคยวาดไปเนี่ยมันเป็นหุบเขาลึกลงไป
นะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาหน่อย
ฝรั่งเนี่ยเขาคิดถึงคนเป็นมากกว่า
เพราะในลักษณะนี้เนี่ยก็คงจะคิดว่าเสียชีวิตไปแล้ว
นะครับในบริเวณนั้นมีน้ำท่วมขังเยอะนะครับ
ผมไม่อยากให้พูดไปเห็นว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย
เห็นว่าต่างชาติต่างบ้านต่างเมือง
คือในประเทศเขาเนี่ยก็ยังมีคนที่เป็นหลากหลายวัฒนธรรมอยู่เยอะนะครับ
ก็คงไม่มีประเทศไหนในโลกแล้วที่มีวัฒนธรรมหลากหลาย
แล้วก็มีคนหลากหลายเท่าประเทศสหรัฐอเมริกา
เพราะฉะนั้นทหารว่าไปเหยียดว่าไม่ใช่ฝรั่งหรือเปล่า
ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยเขาคงจะช่วยไปแล้ว

คือเขาจะมองเรื่องของการให้ความปลอดภัยกับผู้ที่จะลงไปช่วยเหลือ

ตรงนั้นที่สำคัญที่สุดคือเขาคิดว่าเขาลงไปช่วยเหลือแล้ว
มีอันตรายต่อชีวิตของคนที่ไปช่วย
เพราะฉะนั้นการลงไปช่วยในขณะที่ยังอันตรายอยู่เนี่ย

ก็เลยก็รอช่วงเวลา
แต่เขาก็พยายามบอกว่าเร่งรัดทำอย่างเต็มที่ดีที่สุด
ส่วนทางครอบครัวเองก็เรียกว่าต้องจ้างเอกชนให้ลงไปช่วยดู
ก็ทางเอกชนก็ยังไม่ได้ลงไป
ก็คือแบบใช้เงินมากพอสมควร
จ้างเอกชนนักปีนเขาเนี่ยแหละครับห้าพันเหรียญ

นะครับก็คือถ้าไม่ได้ตอนเป็นมา
ก็อยากได้ร่างกายไปทำบุญทำบุญ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นที่มีการต่อว่าต่อขา
และทางสื่อที่สหรัฐอเมริกาก็เริ่มจะพูดถึง

นานเกินไปหรือเปล่า ซึ่งผมก็ออกจะเห็นด้วยนะครับระยะเวลานาน แต่ว่าสภาพภูมิศาสตร์ และภูมิอากาศในบริเวณ อืม อืม
ไม่สามารถที่จะไปตัดสินได้ว่าเอ๊ะลงไปเลยไหมถ้าลงไปเกิดเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกก็จะเป็นปัญหานะครับ
ประเทศไทยก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้ว

เพราะฉะนั้นก็ต้องประเมินสถานการณ์กันดีแล้ว ต้องรอติดตามกัน

ไม่ได้ชีวิตก็ขอตัวนะครับ

เข้าใจฮะเข้าใจจิตใจของคนที่เขา

คนไทยเองก็ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวทั้งสองครอบครัวด้วยนะคะ
ทั้งติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กัน
คุณผู้ชมวันนี้คุยกันมาหมดเวลาแล้วนะคะ

ติดตามกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ